คุณผู้ชมคะเหมือนจะจบแต่ก็ยังไม่จบซะทีเดียวนะคะ
สำหรับกรณีของคุณตังโมนิดาที่เสียชีวิตจากการพลัดตกเรือ
ครับล่าสุดค่ะอายการจังหวัดนนทบุรี
ที่รับหน้าที่ดูแลคดีนี้บอกว่า
มีสำนวนปริศนาส่งมาที่บ้านเธอยี่สิบสองหน้า
เป็นเอกสารคำฟ้องบุคคลซึ่งเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
ลูกชายเอามาให้เธอมีคนมาส่งให้ถึงบ้านเลย
พอเปิดดูปุ๊บอายการบอกก่อนเลยว่าปลอมแน่นอน
ระบุว่านายออ่างเป็นโจทย์กับ
บุคคลคนหนึ่งบนเรือเป็นจำเลย
พออ่านปุ๊บเนี่ยเธอบอกเธอรู้เลยว่าของปลอม

เล่าเหตุการณ์ประหนึ่งว่าอยู่บนเรือด้วยกันเลย
บอกไว้ตรงนี้นะคะว่าการกระทำแบบนี้
ถือว่ามีความผิดในการปลอมแปลงเอกสาร
และเป็นการชี้นำอายการในการทำคดีด้วย
มอบเอกสารให้ตำรวจเพื่อไปตรวจสอบหาคนส่งแล้วนะคะ
ถ้าอายการเนี่ยเขาบอกว่าจริงเขาเป็นอายการ

พอเขากลับบ้านเขาก็เป็นคนธรรมดาคนนึง
ส่งเอกสารปลอมมาที่บ้านแบบนี้เนี่ย
มันถือว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเขาด้วย

อายการเนี่ยอยู่ที่ทำงานเป็นพนักงานอายการรับราชการ
แต่อยู่บ้านเนี่ยเราเป็นประชาชนคนธรรมดา
ต้องแจ้งก่อนนะคะเราเป็นประชาชน
เรา มีชีวิตส่วนตัว
ทำคดีร้อยล้านพันล้านคดีผู้ใหญ่โตกว่านี้เยอะแยะ

เขาเรียกว่าล้ำเส้นอันนี้ไม่เรียกว่า
ไม่เรียกว่ารับความยุติธรรมนะคะอันนี้
เรียกว่าเป็นการถือว่าเป็นการคุกคามเราอย่างเงี้ย อืม
อันนี้เขาเรียกว่าก็ต้องการเอาชนะอย่างหนึ่งอย่างใด
เจตนาเจตนาพิเศษอะไม่ใช่เจตนาทั่วไป
ส่วนทางด้านของทนายเดชากิติวิทยานันท
ทนายความคดีของคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
ก็โพสต์ชี้แจงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเหมือนกันว่า
หลักฐานใหม่อะไรไม่มีหรอกมีแต่คอนเทนต์
มีแต่ยูทูปเรียกยอดวิวเท่านั้นแหละ
คดีคุณตังโมขอย้ำว่าตำรวจสอบเสร็จสิ้นแล้ว
แล้วก็อยู่ในชั้นของพนักงานอายการเท่านั้นนะคะ

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมบอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวสิบหกพฤษภาคมสิบโมงเช้า

จะเอาเครื่องมือพิเศษไปตรวจจุดที่คุณแตงโมตกเรือ

จะมีนักประดาน้ำลงไปงมเก็บทรายด้วย

เทียบเคียงกับหลักฐานที่คุณอัจฉริยะมีอยู่

โดยเตรียมเปิดหลักฐานเรื่องบาดแผลขาขวา

ผู้เชี่ยวชาญและวัตถุพยานต่างด้วยนะคะ